ยังไงซะส่วนใหญ่เด็กน้องหนูที่อยู่ตามบ้านทั่วไป
เจองูเจอสัตว์เลื้อยคานอะไรก็ตกใจ
กรี๊ดการ์ดกันแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีซุปเปอร์ฮีโร่
เพราะว่าในบ้านเนี่ยจะต้องมีสักคนนึงแหละคุณผู้ชมเชื่อไหม
ที่สามารถกล้าหารชาญชัยในการสู้กับพวกสัตว์เลื้อยคาน
หรือว่าตัวอะไรต่างที่ทำให้เรานั้นตกใจครับ

คนในบ้านตกใจหมดไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกหลาน

ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก

ยายเนี่ยนอนเอกเขนกสบายใจอยู่หน้าบ้าน

เสียงดังมากยายจะนอน
พอยายเดินมาเท่านั้นโอ้โถเอ้ย

ยายหยิบผ้ามาผืนนึงเดินมาปั๊บ

ไม่จบสิแล้วยายเขาถือไปไหนต่อ

ยายก็จับเสร็จปั๊บก็ไปปล่อยหลังบงหลังบ้
ให้มันอยู่กับต้นมงต้นไม้เข้าป่าไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือสุดยอดจริง
คุณยายคือความหวังของลูกและหลาน

ก็อ้าวกลัวแล้ว